พูดถึงความสวยนะคะไปเวทีระดับอินเตอร์เนชแนล
เราจะสวยแบบแกรนกันบ้างดีกว่านะคะ

เดี๋ยวไปดูชมหน้าชมตาผู้ชนะอีกสักหนึ่งครั้งสิ
ไปเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะนะแน่นอน
พวกเธอเนี่ยไม่ลืมนะคะที่จะเดินทางมาขอบคุณบันเทิงไทยรัฐค่ะ
บอกเลยว่าสวยจัดเต็มไม่ได้สวยอย่างเดียวทุกคน
ฉลาดอันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำ
ตอบคำถามปั๊วทุกนางค่ะบอกเลย
หุ่นสะพรึงกับทุกคนแถมสมองเป็นเลิศไม่มีช็อตไมค์ค่ะ
ภารกิจถัดไปสาวเขาก็เตรียมปลดปล่อยนะคะ
นี่ไปโปรโมทการท่องเที่ยวภูเก็ตค่ะ
โดยขอบคุณคนไทยมาณที่นี้ด้วย
ในฐานะเจ้าบ้านที่อบอุ่นจริง
แต่แหมมาเยือนไทยรัฐทั้งที

เขาโชว์การแนะนำตัวแบบทรงพลังแบบ

แล้วล่าเก็บมิสเกรนด์บราซิล

อาวุฒาการิชมามิสเกรนด์อินเตอร์เนชั่น
Ivana.

Abena Appiah, Miss Grand United States of America. ขอบคุณมาก.

Thank you so much. ขอบคุณมากค่ะฉันรักประเทศไทย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอต้อนรับมิสแกรนด์บ้าน
เทิงไทยรัฐแจ็คกลี นว้าวไฟดับเลยอะ

ให้เดิมให้ดัดพี่วีมากเลย
กดติดตามนำเด้อค่ะพ่อแม่